ลุงตู่หมอหนูถ้าตื่นแล้วเชิญที่หน้าจอทีวี
เหตุการณ์เหตุการณ์นี้คนติดโควิดเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ

แล้วคุณตาอายุเก้าสิบสามปี
คนนี้ติดโควิดก็พยายามเดินทางไปที่โรงพยาบาลสนาม
ปรากฏว่าพอไปถึงมันเกินเวลาราชการ

พอเขาไม่รับก็ต้องกลับแล้วจะกลับยังไง

เอารถเจ้าหน้าที่ทหารพาไปส่งบ้านเขาหน่อย
ไปมารถเจ้าหน้าที่ทหารไปส่งกลางทาง

คุณปล่อยเขากลางทางถ้าหากก็ต้องเดินกลับบ้านเอง

ใครมาทิ้งไว้เนี่ย รถทหารเหรอ แล้วแม่มาทิ้งไว้เนี่ย เขาให้ลงตรงนี้เหรอ ใช่ครับ รถทหารครับ ผมไม่รู้ชื่อเขา ตอนแรกตอนแรกเขาแบบจะไม่มาด้วยซ้ำเขาก็บอกมันไกล เขาบอกมันไกล
ไม่มา กะจะไม่มา เขาลงทางด่วนตรงนี้มาจอด แล้วเขาก็ เขาก็วิ่งวิ่งเข้ามาทางเนี้ย อ่าเป็นไงมั่งเดี๋ยวรถมารับนะ
ขึ้นรถไหวไหม

ก็คือเลิกเวลาราชการของทางโรงพยาบาลสนาม
เช่นเดียวกันก็เป็นเวลาราชการเดียวกัน

เห็นไหมมันเลยไกลมันก็เกินเวลาของผมแล้ว

บอกสามชีวิตนะคนที่มาบอกเราเนี่ย
คือคุณพี่อายุสี่สิบสองแล้วมีคุณพ่ออายุหกสิบสาม
มีคุณตาอายุเก้าสิบสามฮะ

เดินทางไปแล้วแต่ว่าเกินเวลา
เอาคือโรงพยาบาลสนามก็อย่าไปโกรธเขา
เกินเวลาเนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาในการพักผ่อนบ้าง
จากนั้นบอกเอางั้นกลับบ้านก่อนวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวมาตามเวลาราชการจะรับดูแลทันที

แต่พอมาถึงปากซอยเองฮะหย่อนทิ้งอยู่กลางทาง
เขาบอกว่ามันไกลสามคนนี้ทำไงอะ
แบกคุณตาไปจะพาคุณตาไปก็ตายสามคนแน่นอน

ก็คุณตาจะตายเองหรือเปล่าเพราะว่าบ้านไกลมาก
โบกรถดิโบกรถอะไรล่ะพี่ผมติดโควิดนะฮะ
แล้วใครมันจะมารับคนแปลกหน้าแบบนี้
เรียกทางรถสาธารณะเดี๋ยวก็อาจจะมีปัญหาได้
สุดท้ายแล้วต้องโทรขอความช่วยเหลือจากเพจเส้นได้ฮะ
เพจเส้นได้ก็มาส่งมารับแล้วมาส่งไปถึงบ้าน

เราเนี่ยตกลงแล้วทุกวันนี้เราจ่ายเงินภาษีให้เพจเส้นได้ใช่ไหม

ทุกวันนี้ทำไมเรารู้สึกว่าคนทำงานเนี่ย
กลายเป็นเพจเส้นได้กลายเป็นภาคส่วนอื่น
ที่เขาทำงานกันอย่างแข็งขันและเงินภาษีของเรา

และคนที่มีหน้าที่ไม่รู้เลยเหรอนี่ประชาชน

นี่มันมีคำพูดที่ว่าอย่างนี้เลยนะพี่ต้นพี่เบิร์ต
จ่ายภาษีเหมือนสวิตช์แต่ชีวิตได้เหมือนโรฮิงญา

คือเรื่องนี้ต้องมีคำชี้แจงนะ

ทำงานให้เสร็จกับทำงานให้สำเร็จ

อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีลุงตู่หมอหนูท่านทราบแล้วล่ะข่าวนี้

โอ้ย ไม่มา วัคซีนยังไม่มา ใจเย็นนับถอยหลังอีกล้านห้า
โมเดอร์น่าเดี๋ยวจะมานะฮะอีกสักวันสองวันที่ว่านี้
ตัวเลขของ ยี่สิบห้า ก็ฉีดไป เก้าหมื่น โดสฮะ

ตัวเลขภาพรวมนะครับ สิบห้าล้านเก้าแสนกว่าโดสนะครับ
นับถอยหลังตามเป้าหมายร้อยล้านโดสของลุงตู่
เหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัน
เอาสามหารได้ไหม

อีกไม่ถึงครึ่งปี ห้า เดือนเศษๆเท่านั้นเองนะครับ